ก็ปลุกคุณผู้ชมให้ตื่นเช้าๆแบบนี้นะคะ กับการแสดงเชิดสิงโตค่ะครับ

ใช่ค่ะจากคณะกวางสิวนะคะเป็นอีกหนึ่งคณะเชิดสิงโตชื่อดังของจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
ซึ่งก็เป็นประเพณีสำคัญของชาวจังหวัดนครสวรรค์โดยเฉพาะช่วงตรุษจีน
ส่วนที่เรามาตรงจุดนี้คุณผู้ชมนี่คืออยู่บริเวณในศาลแล้วนะ
ใช่ค่ะ อยู่บริเวณประตูทางเข้าเลยนะคะศาลเจ้าพ่อทับทิม ศาลเจ้าพ่อเทพาขออภัยนะคะศาลเจ้าแม่ทับทิมศาลเจ้าพ่อเทพารักษ์และเจ้าพ่อกวนอูค่ะ อ่า อ่า
ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวเราจะไปติดตามไฮไลท์ของการแข่งขันเมื่อวานที่ผ่านมาสนุกสนานเหมือนกันครับ

ไปเริ่มกันที่การแข่งขันกรีฑานะครับ ชิงทั้งหมด สิบสอง เหรียญทอง ไฮไลท์อยู่ที่วิ่ง สองร้อย เมตรชายรอบชิงชนะเลิศครับ เป็นการขับเคี่ยวกันของลมกรดทีมชาติไทย
โดยเจ้ามิวครับจิรพงษ์มีนาพระจากสุราษฎร์ธานีเต็งจ๋าในรายการนี้ที่คว้าเหรียญทอง หนึ่งร้อย เมตรไปแล้วนะครับ
ออกตัวได้อย่างยอดเยี่ยมครับก่อนที่ แปดสิบ เมตรสุดท้ายจะเร่งฝีเท้า
ฉีกเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกครับด้วยเวลา ยี่สิบจุดเก้าเก้า วินาทีคว้าเหรียญทองที่สองได้สำเร็จนะครับ
และว่าถือว่าเป็นแชมป์ครั้งที่สองหลังจากทำได้ในกีฬาแห่งชาติครั้งที่สามสิบเก้าที่จังหวัดชนบุรี
ส่วนเหรียญเงินครับเป็นของคุณานนท์สุแก้วจากบุรีรำ
และเหรียญทองแดงเป็นของจรัญสเทิงรำจากนครราชสีมาครับ ค่ะ
ส่วนการแข่งขันซอฟเทนนิสนะครับชิงกันห้าเหรียญทองบรรยากาศคึกคักทีเดียว
อย่างน้องน้ำเพชรสุกัณนิกากฤษณสุวรรณนะครับ
มาเชียร์ถึงขอบสนามครับแต่สุดท้ายลุ้นภูเก็ตทีมของหวานใจ
ที่มาในชุดสีเทาไม่ขึ้นครับแพ้สมุทรสาครไปสอง
โดยน้องน้ำเพชรบอกว่าแม้ว่าผลจะไม่เป็นใจ
แต่ก็จะตามลุ้นตามเชียร์อีกในประเภททีมชายและทีมหญิง
จากนี้ยังเชิญชวนชาวจังหวัดนครสวรรค์ครับ
มาเชียร์ถึงขอบสนามกันกันในการแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆอีกด้วยนะครับ

ขันเลยไหมฮะกับ อยู่ค่ะ อยู่ค่ะเพราะว่ามีมีประเภททีมหญิงอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ งั้นแสดงว่าพรุ่งนี้ก็ได้เจออีกพรุ่งนี้ก็จะมาอีก งั้นช่วยพูดเชิญชวน มาอีกค่ะ
ประชาชนมาชมมาชมการแข่งขันนะครับ ค่ะก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะคะที่อยู่ในจังหวัดนครสวรรค์เองหรือว่าจังหวัดใกล้ๆเคียงค่ะเพราะว่ามห
กรรมกีฬาแห่งชาติเนี่ยเป็นเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่นะคะเป็นมันบ่งบอกถึงศักยภาพของคนไทยแล้วก็ประเทศไทยเลยนะคะ กีฬาเนี่ยมันบ่งบอกถึงความเจริญแล้วก็ศักยภาพของของคนในชาติเลยนะคะ ขอให้รวมพลังกันค่ะ แล้วก็มาเชียร์แล้วก็มาเชียร์นักกีฬานะคะ น้องน้ำเพชรนี่เขาก็บอกอีกนะว่าการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งต่อไปเธออาจจะลงแข่งขันด้วยในการ
อาจจะลงเองนะคะหนุ่มๆเตรียมไปดูค่ะ มาดูเทควันโดกันบ้างนะคะ ที่บึงบรเพชรค่ะเมื่อวานนี้ชิงกันสี่เหรียญทองรุ่น สี่สิบหก กิโลกรัมรุ่นนี้นะคะ
พลอยละพัฒน์ชัยประสิทธิ์มุมน้ำเงินวัย สิบสาม ปีเท่านั้นจากสมุทรปราการค่ะ

เหนือชั้นค่ะสอนเชิงระวิภาสิริสมบูรณ์วัฒนาจากบึงกาฬที่อายุมากกว่าถึงสี่ปีนะคะ
ชนะด้วยคะแนน สิบสี่ ต่อ สอง คว้าเหรียญทองแรกให้กับตัวเองในกีฬาแห่งชาติ
จากการเข้าร่วมแข่งขันครั้งแรกเลยนะคะ
ซึ่งน้องพลอยก็เปิดเผยว่าอยากติดทีมชาติไทยค่ะ
ลุ้นคว้าสิทธิ์ไปแข่งขันโอลิมปิกภายใน สี่ ปีข้างหน้านะคะ
ซึ่งก็ตรงกับโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบ ที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ
อายุน้อยสุดด้วยค่ะก็เจออายุมากกว่าหลายปีค่ะเพราะว่าเขาก็
เสียงให้ประเทศไทยเหมือนที่ไปแข่งยุวชนชิงแชมป์โลกที่เกาหลีใต้มา ค่ะก็ลุ้นเอาใจช่วยน้องพลอยรพัฒน์ด้วยนะคะ
มาต่อกันที่มวยไทยสมัครเล่นเมื่อวานนี้ชิงกันเจ็ดเหรียญทองเป็นหญิงล้วนๆเลย

น้ำหนักไม่เกิน ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัม และไม่เกิน ห้าสิบสี่ กิโลกรัม
น้ำหนักเกินห้าสิบเอ็ดแต่ว่าไม่เกินห้าสิบสี่นะคะ
รอบชิงชนะเลิศค่ะ ณัฐนิชาสุภารัตน์จากประจวบคีรีขันธ์ในมุมน้ำเงินนะคะ
พบกับกัญชาวันประโคนกัญญาวันประโคนจากบุรีรำค่ะ
ผลก็ปรากฏว่าทั้งคู่ผลัดกันออกหมัดแล้วก็แลกแข้งกันอย่างสนุก
ก่อนที่จะครบสามยกณัฐนิชาน้ำเงินนะคะเอาชนะกัญญาไปสิบต่อเก้าคะแนน

ไปต่อกันที่ว่ายน้ำครับที่สระว่ายน้ำสนามกีฬาจังหวัดนครสวรรค์
ไฮไลท์ครับในการแข่งขันท่ากบ ห้าสิบ เมตรระยะสั้นนะครับ
เดียวเท่านั้นเองโดยในประเภทของหญิงนะครับรอบชิงชนะเลิศ
มีตัวเต็งทีมชาติลงหลายคนครับรวมไปถึงต้องลุ้นคนนี้
เพียงขวัญปวโพตะโกนะครับที่ก่อนแข่งขันคว้าไปแล้วถึงหกเหรียญทอง
แต่ผลปรากฏว่าเป็นทางด้านเจนจิราศีศาสตร์ครับจากสุพรรณบุรี
ในช่องไหว้ที่สองนะครับไหว้เข้ามาเป็นอันดับที่
สถิติ สามสิบสามจุดศูนย์สาม วินาทีคว้าเหรียญทองไปครอง
ส่วนเหรียญเงินเป็นของสวนีบุญอภัยจากสมุทรปราการ
และเหรียญทองแดงนะครับเป็นของเพียงขวัญจากอุดรธานีครับ
ส่วนกีฬาเอ็กซ์ตรีมนะคะกีฬาชนิดนี้หลายคนสนใจไปชมกันจำนวนมากนะคะ
สนามนี่แหละ ใช่ค่ะอุทยานสวรรค์นะคะ
ชิงกันวันที่สองแล้ว เจ็ดเหรียญทองค่ะ
ประเภทไฮออลลี่หรือว่าเป็นการกระโดดสูง
กติกานะคะก็คือให้นักกีฬาทุกคนนั้นกระโดดด้วยความสูงที่เท่ากันทีละรอบ
ซึ่งในแต่ละรอบหากใครกระโดดไม่ผ่านสามครั้งก็คัดออกไปเลยนะคะ
สิบ เซนติเมตร คว้าเหรียญทองไปครองนะคะ ขณะที่ไอมันอาลีจากสงขลา
เป็นเจ้าของเหรียญทองกีฬาแห่งชาติครั้งที่แล้วนะคะแชมป์เก่า
จากนครราชสีมาไม่ติดอันดับหนึ่งในสามเลยนะคะไม่ได้ขึ้นแทนรับรางวัลค่ะ